นะไปดูหน่อยซิว่าจะเพิ่มมาตรการยังไงจะป้องกันยังไง
นี่ค่ะประสุทธิ์จังหวัดสมุทรสงครามแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปศุสัตว์ก็คือ
สัตวแพทย์เชิงชาญพึ่งเจียมลงพื้นที่ค่ะที่วัดบางกุ้ง
มาถึงปั๊บก็จะมาตรวจสอบหน่อยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นข่าวเป็นข่าวตั้งแต่เท่าไหร่นะ ยี่สิบห้า พฤษภาที่ผ่านมา
วัดเขาเปลี่ยนป้ายหรือยังจำได้ใช่ไหมคุณดอมหลังจากที่ก่อเหตุกัดหูแล้วเขาเหมือนกับเขียนอะ

เออแล้วก็มาแปะเอาไว้ ดูหน่อยซิว่าลงพื้นที่ไปตรวจแล้วเนี่ยวัดเขามีการเปลี่ยนแปลงเอาป้ายมาติดมาเตือนนักท่องเที่ยวยังไงบ้าง
นี่อุ๊ยเขาทำเป็นป้ายจริงจังแล้วนะ เออเตือน ทั้งภาษา ไทยภาษาอังกฤษเลยอะไรบ้างอะ อืม อ๋อ นี่

ระวังอุดกัด นี่แหละค่ะคุณผู้ชม เขียนติดเอาไว้แบบนี้แล้วนายกอบตโรงหีบเนี่ยนายกบุญยิ่งเล็กสาครน่ะก็บอกว่าจริงๆอะเจ้าเด้าเด้าน่ะมันเชื่องนะ
แต่ไอ้รอบที่มันเกิดเหตุการณ์กัดหูเนี่ยน่าจะมาจากตอนที่ถ่ายเซลฟี่ไง

พอถ่ายแล้วภาพยังไม่สวยเหมือนกันจะยื่นผักบุ้งให้

ทีนี้เรื่องคอกอูดเราเห็นป้ายแล้ว
คอกอูดเห็นบอกว่าจะทำให้มันสูงอ๋อ
นี่เขาก็ทำให้สูงขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะ
ไม่ให้อูดมันแบบเอาหัวออกมาเนี่ย
เขาต้องทำตรงช่องตรงนี้ให้มันเล็กลงด้วย
นี่อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหา
จะได้ไม่เกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยวค่ะ
อืมค่ะก็ดีนะคะต้องระวังกันหน่อยนะ
ไหนทำหน้าน้องเดาสิคะ